ส่วนเรื่องนี้ก็ไฟไหม้เหมือนกันที่จังหวัดภูเก็ตอันนี้เป็นไฟไหม้เรือยอชต์หรู
คือจอดเทียบท่าอยู่นะคะแต่ว่าคือเกิดไฟลุกไหม้ลามขึ้นมา
แล้วเรือลำนี้เนี่ยมูลค่าถึงสิบหกล้านบาท
เจ้าหน้าที่ตอนนี้ก็เลยต้องมาเก็บกู้ซากเรือกันนะคะ
คาดว่าเบื้องต้นน่าจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจรค่ะนี่เป็นภาพนาทีระทึกนะคะ
เหตุเพลิงไหม้เรือใบหรือว่าเป็นเรือยอชต์เนี่ยแหละอยู่จอดอยู่ที่ท่าเรือภูเก็ตยอชต์เฮเว่นมารีนา
อยู่ที่ตำบลไม้ขาวอำเภอทะหลางจังหวัดภูเก็ตนะคะ
หลังเกิดเหตุพนักงานประจำท่าเทียบเรือพยายามเข้าช่วยดับไฟ
แต่ไฟมันโหมไหม้รุนแรงและลามจากท้ายเรือ
จากนั้นลามไปส่วนต่างๆของเรือทั้งลำเลยค่ะใช้เวลาเกือบครึ่งชั่วโมงจึงควบคุมเพลิงได้
เรือก็วอดทั้งลำเลยค่ะคือไหม้หมดเลยเพราะดีที่ตอนนั้นคือไม่มีใครอยู่บนเรือ
ทางตำรวจสภท่าชัดชัยตรวจสอบพบว่าเรือลำนี้
จอดเทียบท่าอยู่เพื่อจะซ่อมบำรุง

ปรากฏว่ามันมีควันพวยพุ่งออกมาจากตัวเรือ

เรือก็เลยจมลงใต้น้ำในที่สุดเนี่ยนะคะ นายณัชพงศ์ประณิตผู้อำนวยการสำนักงานกรมเจ้าท่าสาขาภูเก็ตบอกว่า
จากการตรวจสอบเพราะว่ามีการต่อสายไฟขนาด สองร้อยยี่สิบ โวลต์ไปที่เรือ ก็เลยคาดว่านี่แหละ
สาเหตุเบื้องต้นน่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร ซึ่งจะเชิญผู้เกี่ยวข้องมาสอบสวนหาสาเหตุที่แน่ชัดต่อไป
ตอนนี้เรื่องของซากเรือคือมันจมลงไปใต้น้ำแล้วอะค่ะ
เดี๋ยวก็ต้องไปตรวจสอบว่าไปกีดขวางร่องน้ำสำหรับการเดินเรือหรือไม่
แต่เรือลำเกิดเหตุจอดห่างจากเรือลำอื่นๆนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันพรุ่งนี้ก่อนถึงจะเร่งเข้าไปกู้ซากเรือขึ้นมา
อย่างไรก็ตามทางกรมเจ้าท่าเขาบอกว่าจะเพิ่มมาตรการเข้มข้นขึ้น
เพราะที่ผ่านมาในเหตุเพลิงไหม้เกิดบ่อยค่ะ จึงเตรียมเรียกผู้เกี่ยวข้องทั้งภาคเอกชนแล้วก็หน่วยงานต่างๆ
ประชุมวางมาตรการป้องกันเหตุเพลิงไหม้อย่างนี้นะคะแล้วก็มีการฝึกซ้อมแผน
จะได้สร้างความมั่นใจให้กับทุกฝ่ายโดยเฉพาะนักท่องเที่ยว
เนี่ยท่าเทียบเรือก็เรือจอดอยู่หลายลำดีที่ไม่ได้ลามไปที่ลำอื่นนะคะ
ใช่ก็เป็นท่าเทียบเรือใหญ่เลยนะคะคุณผู้ชม